นายสุภสิทธิ์กเจริญยศผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์เป็นประธาน
ในพิธีเปิดงานโครงการหอการค้าแฟร์จังหวัดกาฬสินธุ์ครั้งที่สองประจำปี สองพัน
ที่จัดขึ้นเพื่อเพิ่มช่องทางในการจำหน่ายสินค้ากระตุ้นเศรษฐกิจกระจายรายได้สู่ชุมชน
ด้านนายฉัตรชัยวิรุธวรวุฒิประธานหอการค้าจังหวัดกาฬสินธุ์เผยว่า
งานปีนี้จะมีการขายสินค้าในราคาถูกเป็นพิเศษพร้อมลดแลกแจกแถมอีกมากมาย
โดยได้ความร่วมมือจากผู้ประกอบการร้านอาหารสินค้าโอทอปกลุ่มบิตคับ
ผู้ประกอบการด้านต่างในพื้นที่
ในพิธีเปิดงานได้มีการแสดงดนตรีจากนักเรียนของโรงเรียนเทศบาลหกทุ่งศรีเมืองประชาวิทย์โดยผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์ได้ร้องเพลงลูกทุ่งหมอลำก็สร้างสีสันให้กับผู้เข้าร่วมงานทั้งยังมีการโชว์ลีลาทำผัดไทยจากประธานในพิธีให้แขกผู้เข้าร่วมงานได้ชิมฟรี